หลายคนฟังแล้วก็ยังมีข้อค้างคาอยู่ในใจ

คุณแตงโมไปปัสสาวะเนี่ยทำท่าทำทางกันยังไง

มีรายงานนะครับว่าคุณปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
กระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์
แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
แล้วก็จ๊อปนิทัศน์กีรติสุทธิสาธร
วันเกิดเหตุไปออกรายการโหนกระแส
เมื่อช่วงตอนเที่ยงที่ผ่านมานี่แหละฮะ
แต่คุณโรเบิร์ตภัยบูลตรีกาญจนานันต์ไม่ได้ไปนะ
คือได้รับคำชี้แจงบอกว่าเขาไม่สบายมาก

ความดันสูงขึ้นสองร้อยเลยนะฮะ
คือทั้งปอทั้งจ๊อปทั้งแซนทั้งกระติก
ยอมรับว่ายังเศร้าอยู่ยังโศกเศร้าอยู่
ซึ่งปอเนี่ยเป็นคนแรกที่ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ครับ

ปรู้จักกับแตงโมมาตั้งแต่อายุ
เพราะว่าเคยอยู่ในวงการโมเดลลิ่งด้วยกัน
เนื่องจากโมเข้าวงการโมมาเป็นนางแบบ

เคยอยู่ในวงการนางแบบขออภัยนายแบบอยู่สักพักหนึ่ง

ผันตัวเองกลับไปเรียนหนังสือแล้วมาทำธุรกิจเต็มตัว
ส่วนการลงเรือไปเที่ยวกันเนี่ยมาจากอย่างนี้

ก็เลยชวนแตงโมให้มาร่วมทริปกันอยากจะเจอเพื่อนเก่า
เนื่องจากเห็นว่าแตงโมและปอก็รู้จักกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่มามาเที่ยวด้วยกันดีกว่า
มาลงเรือนะฮะการเปิดใจครั้งนี้มีการเปิดคลิป
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคลิปนี้หลายคนดูแล้วน้ำตาคลอเบ้าครับ

ไม่รู้วันที่จะจากไปจริง

เหตุใดบนเรือถึงรู้ว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
แซนเป็นคนชี้แจงและยืนยันเรื่องนี้บอกว่า

ของคุณแตงโมหรือปัสสาวะบนนี้นะฮะนี่ฮะเรามีภาพจำลองนะครับ
ผู้โดยสารบนเรืออย่างน้อยสามคนออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือโดยคุณจ๊อปเนี่ยเห็นคุณแตงโมเดินผ่าน
คุณกระติกได้คุยกับคุณแตงโมก่อนจะลุกขึ้นเดินไปท้ายเรือ
ส่วนคุณแซนเนี่ยนะฮะเป็นคนเห็นคุณแตงโมปัสสาวะครับ
แล้วคุณกติกในฐานะเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวออกมาอธิบายอีกนะครับ
เรื่องเอาทำไมไม่สวมเสื้อชูชีพจะได้ปลอดภัยนั่งเรือ
คุณกระติกบอกว่าทริปนี้เป็นการล่องเรือถ่ายรูปเที่ยว
ก็เลยไม่มีใครใส่มันไม่สะดวกในการใส่เข้าใส่ออก
อีกทั้งชี้แจงกรณีเดินทางกลับบ้านขณะที่ยังเกิดเหตุอยู่
ยังไม่เจอตัวคุณแตงโมเนี่ยทำไมกลับบ้าน
บอกว่าตอนนั้นเธอทำอะไรไม่ถูกครับ
หวังว่าจะมีคนช่วยแตงโมขึ้นจากน้ำแล้วแตงโมจะกลับบ้านเองได้ฮะ

คุณกระติกยังฝากขอโทษผ่านรายการไปยังทุกประเด็นที่สังคมเข้าใจเขาผิดเข้าใจเธอผิด
เช่นการตำหนิกู้ภัยหรือการชี้แจงว่าที่ไม่โทรหาแม่เพราะแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำ
คือเขาบอกว่าคำพูดเหล่านี้มาจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนของเธอเองโดยไม่ได้เจตนา
ส่วนคุณจ๊อปนะครับมาออกรายการนะครับเคลียร์ประเด็นนี่
พี่ทำไมเสื้อพี่ขาดเนี่ยเนี่ยชาวเน็ตเห็นวงเอาไว้ทำไมเสื้อพี่ขาดมีการกระทบกระทั่งกันหรือเปล่าคุณจ๊อบบอกไม่มี
ขณะที่คุณแตงโมประสบอุบัติเหตุก็ออกตามหาคุณแตงโมตลอดเวลา อย่างไรก็ตามครับในช่วงท้ายนะฮะในช่วงท้ายเนี่ย
ไฮโซปอหรือเสียปอเนี่ยยังระบุด้วยว่าเขาจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้คุณแตงโมโดยหลังจากนี้นะครับ
นี่ฮะนี่ฮะ ผู้โดยสารทั้งหมด สี่ในในในห้าคนเนี่ยเขาไปให้ปากคำกับตำรวจผ่านเครื่องจับเท็จด้วยนะ ที่สภ.อืม เมืองนนทบุรีครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ และในเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการไล่เลียงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะโดยผู้โดยสารวันนี้ที่ไปออกรายการโหนกระแสทั้ง สี่คนเนี่ยนะคะก็ได้ไล่เลียงโดยนายดานุพัฒน์เนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นเพื่อนกับแตงโมตั้งแต่อายุสิบหกปีแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เริ่มต้นฮะ อืม จากการที่ตนกับกระติกเนี่ยเป็นเพื่อนกัน ใน เฟซบุ๊ก นะคะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ย อืม

งานเอ็นแค่ชวนไปเที่ยว นี่เป็นหลักฐานที่เขาบอกว่าเป็นแชททั้งหมด แล้วก็บอกด้วยว่าบนเรือเนี่ยถ่ายรูปกันตลอดมีไทม์ไลน์ทั้งหมดเป็นรูปที่ถ่ายเอาไว้ยืนยันตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตอนเริ่มลงเรือตอนไปเอเชียทีคตอนไปทานข้าวที่สามโคกปทุมธานีแล้วก็ตอนออกจากร้านนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีภาพดาวบนฟ้า ภาพแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือภาพที่เขาถ่ายตอนช่วงเวลาที่อยู่บนเรือกันเนี่ยนะคะเนี่ยเขาก็เอาภาพ
จนกระทั่งช่วงตอนประมาณสี่ทุ่มหกนาทีจอดเรือกลางเจ้าพระยามีวิวด้านหลังเป็นสะพานพระรามแปดเนี่ยเธอบอกว่าภาพนี้ นะคะคุณแตงโมจัดท่าให้เธอแล้วถ่ายรูปให้ด้วย รูปสุดท้ายที่คุณแตงโมถ่ายให้เธอก็คือตอนช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีนะอันนี้ก็น่าจะเป็นรูปใกล้ๆจะรูปสุดท้ายซึ่งพอถ่ายรูปนั้นแล้วเนี่ยก็
จากการที่วันนี้ทั้งสี่คนไปออกรายการโหนกระแส
วันนี้ในโลกโซเชียลกำลังพูดถึงภาพนี้ค่ะ
มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งก็คือตอนที่
นายจ๊อปหรือว่านายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรหนึ่งในสี่เนี่ยนะคะ
มีภาพลักษณะคล้ายกับว่า
ทิ้งอะไรบางอย่างลงในน้ำ
ซึ่งคนในโลกออนไลน์พอเห็นภาพนี้ค่ะก็ตั้งคำถามว่า
อะไรคือสิ่งที่จ๊อปทิ้งลงไปในน้ำ
สันนิษฐานไปนู่นนี่นั่นเลยค่ะ
หรือเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันบนเรือแล้วมีการพลั้งมือ
เกี่ยวยงกับการที่แตงโมตกลงไปในน้ำหรือไม่

แล้วก็ต้องบอกว่าภาพนี้เป็นหลักฐานที่คุณแม่ของคุณแตงโม
เอาไปใช้เป็นหนึ่งในหลักฐานว่าคุณแตงโมถูกทำร้ายกับร้อยเวรสพเมืองนนทบุรีด้วย
เนี่ยค่ะแต่คราวนี้เรามาดูภาพคลิปกันบ้าง
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพถ่ายอันนี้เป็นภาพคลิป
ภาพคลิปก็จะเห็นมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นนะคะต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิปเต็มที่
ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นเป็นภาพที่แคปคลิปนี้แล้วก็ไปแชร์นะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นจังหวะที่เรือลำนี้กำลังเทียบท่าแล้วก็จะจอด
เนี่ยค่ะก็จะเป็นการอธิบายข้อสงสัยที่ตอนนี้กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
กับภาพนิ่งภาพหนึ่งนะคะที่ปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์
ทีนี้พอมาดูภาพเต็มก็จะทำให้เห็นมุมมองมากขึ้นนะคะแล้วก็
เข้าใจที่มาที่ไปมากขึ้นนะคะ ครับ ดีนะฮะอันนี้ที่เป็นคลิปครับ
เอาหลังจากทั้งสี่คน ให้สัมภาษณ์เสร็จรายการ
รายการโหนกระแสยังมีกองทัพนักข่าวรออยู่ข้างล่างอีกเพียบเลย
ไปดูตอนนั้นที่พวกเขาลงมาฮะ หลังจากใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ไปออกรายการโหนกระแสนี่คือตอนที่ลงมาข้างล่างฮะเห็นไหมครับ
เห็นจำนวนไมค์ไหมเห็นจำนวนกล้องไหมนะฮะ คนแรกที่ลงมาคือคุณแซนครับ
ลงมาถึงนะฮะทีมข่าวก็ถามว่ามีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมไหม
คุณแซนตอบว่าไม่มีพูดไปแล้วทั้งหมดส่วนคุณกติกก็วิ่งตามมา
แล้วก็วิ่งขึ้นรถตู้รถตู้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ
อีกห้านาทีต่อมาคุณจ๊อปลงมาคุณปอลงมา ก็ลงมาจากสตูดิโอนั่นแหละ
คุณจ๊อปเนี่ยถือเสื้อยืดสีเทาตัวที่เป็นปัญหามาด้วย เนี่ยเหน็บไว้นะฮะ
นั่นแหละฮะก็เอามาออกรายการโดยทั้งคู่ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเลยแม้แต่คำเดียวครับ